ษณุโลกบ้านผมบ้างของดีของเด็ดกับร้านนี้ขายแค่สามอย่างแต่ขายแล้วดังมากใครก็ต้องไปกินขายมานานแล้วถึงยี่สิบปีครับจ้ะ
ไปดูกันหน่อยว่าไอ้เมนูที่เขามีน่ะอะไรกันบ้าง ร้านนี้อยู่แถวๆหลังที่ว่าการอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก
หาง่ายมากตรงนั้นนะครับ และจะไปเจอกับร้านนี้เขาบอกว่าเป็นร้านลับๆหลบมุม ชื่อร้านเจริญพุงบายกุ๊กกริช เป็นร้านอาหารตามสั่งที่เพิ่งกลับมาเปิดใหม่อีกครั้งหลังจากเจอการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เออ
อะทางร้านกลับมาเปิดแบบนี้แน่นอนฮะเขาจัดหนักจัดเต็มแน่นอนเรื่องของการเสิร์ฟเขาผัดผัดเนี่ยนะฮะผัดอย่างอร่อยอร่อยแล้วดูแล้วน่ากินน่าทานแล้วจะเสิร์ฟมาใน กระด้งสารขนาดเล็กไอ้ กระด้งนี่ถามหน่อยสิเอามาจากไหนก็ในจังหวัดพิษณุโลกนั่นแหละทำพิเศษมาจากชุมชนบ้าอืมนกลางอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก เขาบอกว่าเป็นเอกลักษณ์ของทางร้านเลยนะครับที่สามารถดึงดูดให้ลูก อา
เขาบอกว่ามันเป็นกลิ่นไหม้ก้นกระทะ โอ้โหบอกเลยว่าหอมมาก อ๋อ
เหนือจากนี้ยังมีอีกเมนูหนึ่งข้าวขาหมูแซ่บแห้งไก่ตุ๋น
และประเภทผัดชา ยังมีอีกมากมายหลายเมนู
บอกเลยว่าแต่ละเมนูสั่งมานะครับอร่อยทั้งนั้น
แล้วเมนูแต่ละร้านแต่ละอย่างของทางร้านเนี่ยนะครับ
เขาอาจจะเน้นเป็นพวกจานเดียวถูกไหมแต่บางคนเขาแบบว่า
เฮ้ยมากันเป็นครอบครัวขอสั่งเป็นกับข้าวได้ไหม
ได้เหมือนกัน ได้ครับจะได้ทานกันอย่างมีความสุข ได้เหรอ
ทานร่วมกันนี่มันดีจริง แต่ละเมนูแพงไหม ค่ะ แพงไหม
เริ่มต้นจานละ สี่สิบถึงห้าสิบ บาท

แต่ผมว่าไม่แพงเท่าไหร่หรอกถ้าเห็นจากที่เขาผัดอยู่เนี่ยนะ
อย่างปลาหมึกกุ้งเนี่ยแปดสิบบาทเอง จริงไม่ถึง
เพราะฉะนั้นนะครับมีโอกาสลองไปทานกันดูที่จังหวัดพิศนุโลกนะครับ
เขาบอกว่าไม่มีวันหยุดขายทุกวันตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนถึงยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที
ลูกค้าที่ต้องการจะสั่งอาหารล่วงหน้าหรืออะไรยังไง
โทรไปสั่งกันได้ที่หมายเลขโทรศัพท์นี้นะครับ
ที่ว่าการอำเภออยู่ไม่ไกลจากสารกลางจังหวัดพิศนุโลก